หมานะคะคราวนี้เนี่ยเป็นคนที่เสียชีวิตแล้วหมาเนี่ยโอ้โหรักเจ้าของมาก
เฝ้าศพไปไหนไม่ห่างเลยนะคะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ก็มีคุณลุงวัยหกสิบสี่ปีคนหนึ่งกำลังซ่อมปลั๊กไฟอยู่ที่บ้านแล้วปรากฏว่าไฟมันช็อต
โดนไฟช็อตจนแกเสียชีวิตคาสายไฟยังคามืออยู่เลยค่ะ
แล้วหมาตัวโปรดที่แกรักแล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเนี่ยนะเฝ้าไม่ห่างเลย
ตำรวจสพสะยายสมได้รับแจ้งเหตุมาก็ไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดห้าที่ตำบลบ้านดอนนะคะ

ก็คือนายอัธวุฒิเกรดสกุลอายุหกสิบสี่ปี
หงายสวมเสื้อยืดสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีดำ

แถมที่มือซ้ายเนี่ยยังกำสายไฟฟ้าไว้แน่นเลยค่ะ
ปลายสายอีกด้านหนึ่งยังต่อเชื่อมอยู่กับปลั๊กไฟฟ้าภายในบ้าน
ก็คาดว่าน่าจะถูกไฟช็อตตายนี่แหละ
แล้วก็เสียชีวิตมาประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้ว
นี่คุณเห็นไหมเราขออนุญาตเซ็นเซอร์ศพ
แต่ว่าเนี่ย หมา ตัวนิดนึงนั่งเฝ้าไม่ไปไหนเลยเนี่ย หมา อืม
กระทั่งแม้กู้ภัยจะเอาผ้าไปคลุมศพแล้วอะค่ะ

นางวารินพุทธิสิตวัยหกสิบสองปี
ภรรยาผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเธอออกไปธุระที่บ้านพี่สาว

แกก็ซ่อมปลั๊กไฟที่มันชำรุดไปเพียงลำพัง
จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านเห็นสามีนอนอยู่ที่พื้น
แล้วก็มีสุนัขตัวโปรดพันธุเดิ้ลสีขาวตัวนี้

ตอนแรกก็เข้าใจว่าสงสัยสามีเป็นลมหรือเปล่า

ปลุกให้ตื่นสามีก็ไม่ตื่น
ตาเหลือไปเห็นตายละวามือซ้ายกำสายไฟไว้แน่นเลย

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนี่แหละค่ะ